คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้นะเพิ่งจะออกจากเรือนจำมา
ออกจากเรือนจำมาหลอนยาเลย
พอหลอนยาเสร็จปั๊บเนี่ยไปขโมยเค้ก
จากมินิมาตรเอาไปหมดตู้เลยครับ
เชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีจับภาพคนร้ายคนนี้ผอมสูงนะสวมเสื้อคลุมสีน้ำตาล
กางเกงยีนครับกำลังเอากล่องเค้กใส่ลงในรังกระดาษ
หลังจากนั้นก็ยกกล่องนะฮะ

เจ้าของร้านมินิมาตรคือนางสาวหะไทยรัฐจารุพิษภัยบูล
หรือว่าคุณส้มเล่าบอกว่าคืนเกิดเหตุในสามสิบมกราคมที่ผ่านมาครับห้าทุ่มได้
คนร้ายเข้ามางัดตู้แช่เค้กวันเกิดที่อยู่หน้าร้าน

ตู้เลยใช่ไหม ใช่ฮะเป็นเคสชนิดต่าง
วันเกิดเค้กวุ้นมะพร้าว

กว่าห้าสิบกล่องพวกเอาไปหมดเลย
ยังไม่ทันจะขายสักกล่อง
ว่าคนร้ายที่ที่มาเนี่ยนะฮะเคยมาขโมยของก่อนหน้านี้แล้ว ล่า

ชื่อนายรณฤทธิโพธิภัยศาลหรือว่าบาร์สอายุสามสิบปี
จับได้ที่บ้านร้างกลางทุ่งนาซอยป่าศักดิ์
ทางไปบ้านดงเย็นตะบนบ้านเชียงครับ
ในบาสยังหลอนยาอยู่เลยนะครับ
จะวิ่งหนีนะครับแล้วบอกกับตำรวจ
ผมเดินไปทั่วเชียงแสนเออขอไปฮะผมเดินไปทั่วบ้านเชียงไม่รู้ว่าเดินทำไม
ตอนขโมยของผมก็ไม่รู้สึกตัวเหมือนมีเจ้าปู่อาจจะปู่อีกแล้ว
เจ้าปู่บ้านปูลูสั่งให้ทำไม่ได้ตั้งใจขโมยนะ
ถ้าขโมยของก็จะเอาไปขายแล้วซื้อยาบ้ามาเสพวันละห้าหกเม็ดนะครับ

ตรวจสอบประวัติบาสเพิ่งออกจากเรือนจำมาได้หนึ่งสัปดาห์
ก่อเหตุขโมยของชาวบ้านไปทั่วเสพยาบ้าวันละหลายเม็ด

เค้กที่ถูกขโมยไปนะตำรวจตามกลับมาได้โอ้โห
เอาไปห้าสิบกว่ากล่องตามกลับมาได้สองกล่องคุณผู้ชม
ส่วนที่เหลือในบาสบอกว่าเอาไปแจกเด็กชาวบ้านหมดแล้ว
ในบัส ไปขโมยมิเตอร์น้ำของชาวบ้านในระแวกเดียวกันด้วยนะครับ
ตำรวจจึงคุมตัวข้อหารักทรัพย์
นายสุรเชษฐ์ภูมิศรีแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตะบนบ้านเชียงบอกว่า
หลังจากรู้ข่าวในบาสออกจากเรือนจำมาก็มีการแจ้งเตือนชาวบ้านนะ
เฝ้าระวังนะเพราะว่าถือเป็นบุคคลอันตราย
หลอนยาหนักก็เสพยาหนักอะนะครับมักจะถือมีดเดินไปเดินมา
ทำให้คนในพื้นที่หวาดภาวะแล้วก็หากโดนจับไปรอบนี้เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะก่อออกมาแล้วก่อเหตุอีกหรือเปล่าครับ